คุณผู้ชมเดี๋ยวมาดูเหตุการณ์นี้เพราะว่าเป็นประเด็นถกเถียงอยู่ในโลกออนไลน์ ครับ
มีผู้หญิงคนนึงบอกว่าแฟนเธอเนี่ยไม่สบายอย่างหนัก
แล้วก็ติดต่อไปที่หนึ่งหกหกเก้าบอกอยากให้มารับ
ปรากฏว่า หนึ่งหกหกเก้า ก็สอบถามอาการ
แล้วตอบกลับไปว่าอ๋อถ้าอาการแบบนี้เป็นไข้แค่นี้กินยาแล้วนอนพักซะนะ
แต่เธอบอกว่าอุ้ยแฟนเธออาการหนักมากนะ
คำถามคือไอ้คำว่าฉุกเฉินที่หนึ่งหกหกเก้าจะต้องส่งรถมารับเนี่ย
มันมีคำจำกัดความยังไงเพราะเธอเองรู้สึกว่าเนี่ยมันคือฉุกเฉินแล้ว
เพราะว่าสุดท้ายเธอต้องพาแฟนไปโรงพยาบาล
แล้วคุณหมอบอกว่าแฟนเธอเป็นไข้เลือดออกนะ
ถ้ามาช้ากว่านี้แย่นะเธอบอกเนี่ยเธอต้องพาไปเอง
เดี๋ยวไปดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นค่ะ เราก็รู้สึกเสียใจนะคะ
มีข้อความบรรยายว่าแฟนตัวร้อนมาสองวัน

ก็ไปซื้อยามาให้กินอาการไม่ดีขึ้น
เมื่อคืนตีสองหายใจติดขัด
ก็ติดต่อไปที่ศูนย์การแพทย์ฉุกเฉิน หนึ่งหกหก

ถ้าเป็นไข้ก็กินยานอนพักนะคะ
รถมีจำกัดเอาไว้รับเฉพาะผู้ป่วยฉุกเฉินเท่านั้น

คือเธอก็รู้สึกว่าแฟนเธอคือฉุกเฉินแล้ว

นางสาวหงฤดีอายุสามสิบปี
เล่าให้ฟังว่านายพิทักษ์อายุสามสิบห้าเป็นแฟนนะคะ
สุดท้ายแล้วคือป่วยเป็นไข้เลือดออกนะคะ

แล้วก็เล่าให้ฟังว่าคืนวันที่สิบหกมกราคม

โทรไปขอรถพยาบาลจากหน่วยงานแรก

ไม่ใช่เวรเขาอันนี้หน่วยงานแรกนะคะ จากนั้นโทรไปอีกหน่วยงานหนึ่งก็คือศูนย์การแพทย์ฉุกเฉิ
รับเรื่องค่ะเป็นผู้ชาย รับเรื่องเอาไว้ แล้วบอกให้รอก่อน ก็เลยอยากจะถามหน่วยงาน
ที่เกี่ยวข้องตรงเนี้ย ว่านิยามคำจำกัดความของคำว่าฉุก
เฉินมันคืออะไรเหรอเพราะตัวเธอรู้สึกว่านี่แหละมันฉุก
เฉินไงถ้าไม่ฉุกเฉินจริงจะโทรไปหนึ่งหกหกเก้าหรอนี่นะคะคือ
เธอก็เลยบอกว่าอยากจะขอความช่วยเหลือค่ะแล้วถ้าแบบ
นี้ขอความช่วยเหลือไปขนาดนี้อธิบายอาการไปขนาดนี้แล้ว
มันยังไม่ฉุกเฉินไม่ส่งรถมารับอีกเธอก็ไม่รู้จะต้อง

ทำไมถึงเรียกรถฉุกเฉินเพราะรถฉุกเฉินเขามีอุปกรณ์เรื่อง
มือในการที่จะอาจจะเขานั่งรถไปเขาอาจจะช็อกกลางทางอย่างนี้ค่ะ
มีเครื่องช่วยหายใจถูกไหมคะมีหน่วยงานไว้ให้เรา เขาเรียก
ว่าเหมือนช่วยเหลือเราอย่างเงี้ยค่ะเราก็อยาก เรียกตรงนี้มาช่วย
เหลือเรานะคะแต่ถ้ามีแล้วช่วยเหลืออะไรไม่ได้ ก็ไม่รู้จะ
มีไว้ทำไม แต่มีคำชี้แจงจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องออกมานะคะ
คำชี้แจงที่ว่านี้ก็คือ หนึ่งหกหกเก้า ให้คำตอบที่ถูกต้องแล้ว เขา เอาเหรอฮะ
ปฏิบัติตามหลักปฏิบัติที่ถูกต้องแล้ว เพราะอาการที่สอบถาม
ไป คือยังไม่เข้าข่ายฉุกเฉินค่ะ นายแพทย์ภุชงค์ชัยชินนาย อ๋อเหรอ
แพทย์สาธารณสุขจังหวัดปทุมธานีในฐานะผู้ดูแลระบบการแพทย์
ฉุกเฉินจังหวัดปทุมธานีชี้แจงแบบนี้นะคะหนึ่งคือรับสายตอน
ตีสองครึ่งเจ้าหน้าที่ประเมินอาการว่าเป็นกลุ่มสีเขียวค่ะก็
เลยไม่ส่งรถออกไปรับ สองตอนรับสายเวลาตีสามครึ่งทางศูนย์ได้
รับแจ้งว่าอาการก็คือมีไข้ อาการไม่ได้รุนแรง คนไข้แค่
หมดแรงเจ้าหน้าที่ประเมินว่าเป็นกลุ่มสีเหลืองกลุ่มสีเหลือง
หมายถึงผู้ป่วยทั่วไปไม่จำเป็นต้องกู้ชีพหรือว่ารักษาโดย
นั้นไม่มีรถไอ้ตรงเนี้ยต้องขอโทษประชาชนหรือญาติผู้ป่วยด้วย
เป็นสายด่วนที่ให้บริการเฉพาะผู้ป่วยฉุกเฉินวิกฤตนอกสถานพยาบาล เจ้าหน้าที่จะประเมินอาการ
ฉุกเฉินคืออะไรนิยามยังไงคำจำกัดความยังไง

กลุ่มอาการถึงจะเรียกว่าฉุกเฉินค่ะคุณผู้ชม
คือหัวใจหยุดเต้นไม่หายใจ
ไม่ตอบสนองต่อการเรียกหรือกระตุ้นต้องได้รับการกู้ชีพทันที
การรับรู้สติเปลี่ยนไป
บอกเวลาสถานที่คนคุ้นเคยไม่ได้บอกผิดแบบเฉียบพลัน ครับ
คือระบบหายใจวิกฤตเช่นหายใจเร็วหายใจแรง
ระบบไหลเวียนเลือดวิกฤตเช่นตัวเย็นตัวซีดเหงื่อแตกท่วมตัว
อวัยวะฉีกขาดเสียเลือดมากเสี่ยงต่อการพิการ
อาการอื่นที่มีภาวะเสี่ยงต่อชีวิตสูงเช่นเจ็บหน้าอกรุนแรงหรือชักเกร็ง
นี่คือหกกลุ่มอาการที่เข้าข่ายคำว่าฉุกเฉิน

อืม